คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีก็เป็นเหตุระทึกค่ะ
มีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งคาดว่าน่าจะเมาจากการเสพยาเสพติดนะคะ
ขับรถกระบะมาไปเจอด่านตำรวจโอ้โหเท่านั้นแหละรู้ตัวว่าตัวเองเมาเสพยา
ขับรถฝ่าด่านของตำรวจไปเลยนะคะไปชนรถคนอื่นจนได้รับความเสียหาย
ตำรวจก็ขับรถไล่ตามเป็นสิบกิโลแต่สุดท้ายก็หนีไม่รอดหนีไม่พ้นโดนจับอยู่ดีค่ะ
นี่ค่ะตำรวจนะคะก็ไล่ล่าคนร้ายที่แหกด่านตรวจของตำรวจนะคะ
แล้วก็ตอนที่หนีตำรวจเนี่ยโอ้โหก็ไปชนรถ
ของคนอื่นหลายคันเลยอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้เลยนะคะ
ตำรวจสพดอนหัวล่อตั้งด่านตรวจบนถนนสายสามสี่สี่ชนบุรีบ้านบึง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีมีรถกระบะคันหนึ่ง
มาปุ๊บมีพิรุษเลยเพราะว่าพอใกล้ถึงจุดตรวจ
เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณให้ชะลอรถขอตรวจโอ้โห
แทนที่จะชะลอและหยุดเร่งเครื่องแล้วฝ่าไปเลย
ฝ่าด่านตรวจไปแบบเร็วเลยเจ้าหน้าที่ขับรถไล่ตามค่ะ
เป็นกระบะยี่ห้ออีซูซูสี่ประตูสีเทา
ทะเบียนงองูขอไข่เก้าเจ็ดสองสามชนบุรีก็พยายามหลบหนีไปตามถนนนะคะ
ไกลเป็นสิบกิโลเลยค่ะไปจอดอยู่กลางถนน
ใกล้กับโรงเรียนสารศาสตร์หนองรี
ตำรวจก็เลยล้อมจับแต่คนร้ายเปิดประตูรถ
วิ่งข้ามแบรีเออร์แล้วก็วิ่งหนีไป

ก็ถูกตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้สุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะคะ

ชาวบ้านเป็นคนในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
ในรถกระบะมีอุปกรณ์เสพยาบ้าแล้วก็สภาพตอนที่ถูกตำรวจรวบตัวยังเมาอยู่เลย
แล้วก็คลุ้มคลั่งด้วยนะคะพูดจาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่าม่วงเลย
ตรวจสอบประวัติมีหมายจับคดียาเสพติดอีกด้วย
เรื่องต้นนายปากรรับสารภาพว่าเพิ่งเสพยาบ้ามานะคะ
พอขับรถมาถึงด่านตรวจก็กลัวว่าจะถูกจับ
ก็เลยขับรถหนีเคยมีหมายจับคดียาเสพติดอยู่ด้วย
รู้ตัวค่ะว่าเคยโดนหมายจับก็กลัวว่าถ้าถูกจับคราวนี้
โอ้โหถูกส่งเข้าคุกแน่เลยตัดสินใจขับรถแหกด่านของตำรวจ
สุดท้ายก็หนีไม่รอดก็ต้องเข้าคุกอยู่ดีหนักกว่าเดิมอีกนะคะ

คือจริงอ่านข่าวแหกด่านมาหลายข่าวแล้ว

เคยค่ะอย่าเลยนะคะ